ฟื้นไข้ของคุณเอสกันตะพงศ์ถือว่าเป็นข่าวดีที่คนรอบข้างรวมไปถึงเราเนี่ยดีใจนะคะ
รวมไปถึงท่านนี้เลยนะคะพระเอกที่เป็นแบบว่ารุ่นน้องเขาแล้วเขาสนิทกันมากคุณหลุย
คุณหลุยเฮดาซันนะคะที่เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐนะคะว่านี่คือเรื่องปฏิหารจริงค่ะ
คุณหลุยเอสนะคะเล่าให้เราฟังนะคะว่าย้อนกลับไปเมื่อวันเกิดเหตุ

หลุยเองก็ช็อกกับเหตุการณ์เหมือนกันนะคะ
ไม่คิดไม่ฝันว่าพี่เอสจะน็อกแล้วหยุดหายใจไปเลยค่ะ
แต่พอมาถึงวันนี้ค่ะที่ได้ทราบข่าวดีก็โล่งอกโล่งใจอย่างมากค่ะ
ส่วนตัวไม่ได้ส่งไลน์ไปถามไทยแล้วนะ
เพราะว่าทราบว่าพี่เขาป่วยอยู่ค่ะ
แต่ได้ให้กำลังใจผ่านภรรยาของพี่เอสไปค่ะ

อาการของพี่เอสดีขึ้นตามลำดับค่ะ
และเชื่อว่าจะกลับมาทำงานได้แน่นอนค่ะ

คุณแม่แก้ขัดที่ก่อนอันนี้พี่เอถ่ายค้างเอาไว้ค่ะ
ก็เป็นคุณหลุยเฮสเนี่ยค่ะก็มารับบทบาทนี้แทนค่ะ
ซึ่งก่อนเล่นก็ได้มีการโทรไปปรึกษากับภรรยาของคุณเอสเรียบร้อยแล้วค่ะ
ไปฟังเสียงของหนุ่มหลุยกันหน่อยค่ะ
มารับหน้าที่แทนพี่เอสกานพงศ์ครับ
ของปรากฏการณ์ดีครับเรื่องคุณแม่แก้ขัด
ที่สำคัญก็คือมาทำหน้าที่แทนพี่ชาย

ดีใจมากที่เขาฟื้นกลับมา
ที่เหลือก็อย่างที่ฟังตามข่าวครับ
ก็คือกายภาพไปอะไรต่ออะไร
ก็คิดว่าในไม่นานมาก

พี่เอสเป็นพี่ชายที่น่ารักมาก
ผมไม่เคยเจอใครที่น่ารักแบบพี่เอสมาก่อนเลย
ผมคาดว่าในอนาคตถ้ามีโอกาสก็อยากจะไปเยี่ยมนะ
แล้วอย่างก่อนหน้านี้เรื่องละครตอนเข้ามา